ดูเรื่องของเจ้าแม่ตะเคียนไปดูที่สองจังหวัด

ที่เห็นถกเถียงกันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
นั่นเป็นเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์ที่ประทับร่างทรงหญิง
แล้วก็มีการชักกระตุกแล้วก็แสดงตัวว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียน
กันไปมากับร่างทรงอีกคนหนึ่งค่ะร่างทรงคนหนึ่งเขาบอกว่าต้องการอาศัยมาอยู่
อาศัยในวัดท่าดอกแก้วเหนือตำบลท่าจำปาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมแห่งนี้
เพื่อให้โชคให้ลาบซึ่งก็คุยกันมาคุยกันไปเนี่ยนะเขาบอกว่ามีเงื่อนไขด้วย
อยากได้ชุดขาวและเครื่องสักการะบูชาครับ ส่วนตัวร่างทรงอีกคนนึงก็ตอบโต้กันไปมาสักพัก
ก่อนที่เจ้าแม่ตะเคียนยักษ์จะออกจากร่างแต่ก่อนที่จะออกไปใจดีครับ
เขียนเลขมงคลใส่กระดาษที่เห็นเมื่อสักครู่นะ โอ้ทำไมใจดีแบบนี้
เขียนเลขเอาไว้ให้ ใครตาดีได้ตาร้ายเสียเขาว่าอย่างนั้น
แต่ถ้าใครยังเห็นไม่ชัดคุณผู้ชมที่ดูแล้วแหม่มันแวบเดียว
เรามีภาพช้าให้ดูแบบชัดว่าเลขอะไรที่เขาเขียนลงไปนะครับ
เมื่อสักครู่มีคุณผู้ชมโทรเข้ามาในรายการบอกว่าขอดูนี่ไงขอแบบแช่เอาไว้ชัดว่ามันคือเลขอะไร
งั้นเราขึ้นภาพนี้ทั้งรายการเลยไหมคุณ

น้องใบตองช่วยผมหน่อยมันเลขอะไรเนี่ย

ถ้ารู้ก็ซื้อแล้วล่ะ
เอาแต่ผมกะเกณฑ์ด้วยสายตานะ
ผมดูซ้ายขวาไม่ค่อยชัดแต่ชัดเจนเลยตรงกลางเนี่ยคล้ายเลข๖
คือให้มาสามเลขด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยไม่แน่ใจ

ถ้ากลับก็จะกลายเป็นเลขเก้า

ถ่ายผิดด้านแล้วล่ะดิฉันว่าช่างภาพถ่ายผิดแล้วล่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้มาสนับสนุนเรื่องเลขแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชมครับ

ไปดูเรื่องราวของเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์กันต่อนะครับ
เขาบอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์ต้นนี้อายุประมาณหนึ่งร้อยเก้าปี
เป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่ความยาวสิบหกเมตร
ความกว้างรอบโคนต้นสี่เมตรห้าเซนติเมตร
คาดว่าจมใต้น้ำมานานกว่า ยี่สิบ ปี
นำไปเก็บรักษาภายในวัดท่าดอกแก้วเหนือ
ให้ประชาชนนะครับกราบไหว้บูชาเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

แล้วก็ตั้งชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองศรีสุวรรณครับ
เมื่อวานนี้ก็มีการประกอบพิธีบวงสวงตามความเชื่อ

พิธีก็มีการตั้งโต๊ะถวายเครื่องเส้นไหว้บูชาชุดใหญ่เลยทีเดียว
มีกล้วยอ้อยมะพร้าวน้ำแดงแอปเปิ้ลพานบายสี
พร้อมกับการรำบวงสวงด้วย
แล้วก็บอกว่าตอนรำบวงสวงก็เกิดเหตุประหลาดขึ้น
โดยชาวบ้านเชื่อว่าเป็นความเฮียนของเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์นั่นเองครับ
นี่คือที่จังหวัดอะไรนะนครสวรรค์ ค่ะ
นครพนมนครพนมครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งไปที่จังหวัดฉะเชิงเซา
เจ้าของบ่อปลาหญิงวัยหกสิบเก้าปี
เขาบอกว่าพบต้นตะเคียนความยาวเจ็ดเมตร
ความกว้างรอบโคนต้นหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับ
ฝังอยู่ใต้ดินภายในบ่อปลา
ไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยน่าสนใจนะครับ
เพราะว่าจากนั้นต่อมาเนี่ยก็นำขึ้นมา
แล้วก็มาตั้งไว้ข้างศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองกาญจนาวดี
ซึ่งเป็นสารที่ตั้งชิ้นส่วนของต้นตะเคียนทองสองท่อน

คือเคยเจอมาก่อนหน้านี้แล้วก็เอาขึ้นมาตั้งเอาไว้
แล้วล่าสุดก็เจออีกเจ้าของบ่อปลาบอกว่า
เจ้าของบ่อปลาคนเดิมเคยขุดท่อนตะเคียนขึ้นมาได้หนึ่งท่อน
ก่อนที่ครอบครัวของตัวเองจะมาซื้อบ่อดินนี้ต่อ
บ่อปลานี้ต่อนะครับแล้วก็ขุดพบชิ้นส่วนของต้นตะเคียนอีกหนึ่งท่อน
จึงนำขึ้นมาไว้ที่เดียวกันเมื่อแปดปีก่อน
จนกระทั่งถึงตอนนี้เขาบอกเลยว่าในบ่อปลานี้นะครับ
ยังมีต้นตะเคียนขนาดใหญ่ความยาวกว่าสิบเมตร
ฝังอยู่แล้วก็รอครับรอเวลาที่จะโผล่ขึ้นมาเท่านั้นเอง
เอามีคุณผู้ชมส่งตัวเลขที่ เห็นเมื่อสักครู่นี้เข้ามาเยอะมากเลยอะ
เอางี้ละกันไม่ได้บอกว่างมงายแต่
คิดซะว่าเป็นการร่วมสนุกกับรายการของเราแล้วก็ร่วมพูดคุยกันด้วย
กระดาษเมื่อสักครู่ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าเป็นเลขอะไร
มาพูดคุยกับเราสนุกคุยกันสนุกว่ามันเป็นเลขอะไรอย่าไปคิดมาก